กลับมาลุ้นดวงกันต่อนะคะกับปีวอกค่ะ การงานการเงินความรักเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในรอบสัปดาห์นี้ของชาวปีวอกนะครับเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะครับ
แล้วก็ไปได้เรื่อยเนี่ยทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับ
แต่ว่าทำอะไรก็ตามจะเดินทางจะทำอะไรกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ย
ขอให้ระวังในวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสี่ เมษายน คือในรอบสัปดาห์นี้ระวัง สองวัน อ่านะครับ อืม วันนี้กับวันที่สิบสี่เนาะอืม ค่ะสิบเอ็ด
แล้วก็คนที่เกิดปีละกา ปีละกาเลยนะครับในตามหลักภาษาจีนนะครับ
รอบสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าของคนที่เกิดปีละกาเนี่ยมีความสบายใจมากขึ้นนะครับ
ปัญหาที่เคยมีอย่างที่เคยพูดสัปดาห์ที่แล้วก็คือปีในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนดีของคนที่เกิดปีละกาด้วย
แล้วก็ส่งผลให้สัปดาห์นี้เนี่ยก็คือพูดง่ายว่าลาบลื่นปลอดโปร่งทุกเรื่อง
ดีอ่าตักตวงกันไป ใช่แล้ว อุปสรรคที่เคยมีเนี่ยมันก็จะคลี่คลายขึ้นด้วยนะครับของคนที่เกิดปีละกา
จริงแล้วไม่ต้องได้อะไรเพิ่มแค่ปัญหาที่มีอยู่มันขี้คลายนี่ก็มีความสุขแล้วนะ
จริงนะขอให้มันไม่เกิดปัญหาคือดีที่สุดแล้ว
ใช่ เพราะปัญหาบางอย่างนี่ก็คือมันใช้เวลานานกว่าจะแก้ได้ก็มันก็ มีเอาอยู่ๆ มันก็ บางทีจริงจุด ก็โป๊ะหายไปละเออนะ อืม ใช่ เออ อืม อืม

ในช่วงนี้นะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ในช่วงเทศกาลเนี่ยก็ขอให้ใช้วันดีในการเดินทางพูดง่ายๆว่าบางทีเนี่ยเราจะเดินทาง เหมือนกับเช็คเลิกนะฮะ ก็วันที่ดีก็จะมีวันที่สิบสี่ สิบห้าเมษายน วันดี นะครับ อืม อ๋อฤกษ์ดีสำหรับการเดินทางเหรอคะ?
แอฟว่าจะให้ดีกว่านั้นค่ะให้ออกไปตั้งแต่วันที่สิบสามเช้า

ใช่โอ้โหรถแบบไม่มีเลยโล่งมาก โล่งมาก
อยากจะไปปั่นจักรยานมาราทอนมาก

วันนี้เลยเหรอคะ เออเดินทางได้ดูรายการเราเสร็จเดินทางได้ อ่า เย็นๆเนาะ

สิบสาม สิบหก ก็คือสิบสามนี่คือวันเล่นสงกรานต์เลยแหละ

อาจจะแบบบางทีไปเจอ
เขาเรียกว่าอะไรบางทีไปปะแป้ง

แล้วปากว่าเจอกลุ่มนั้นมารุมยำอีกอะไรอย่างนี้

คือจะปากแล้วดูตามมาตาเรือด้วย

คนที่เกิดปีกุลนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
จะไปไหนมาไหนในอาทิตย์นี้เนี่ยก็เตรียมความพร้อมนะฮะ

ก็ได้เวลาสรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์กันแล้ว นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องความรักคือ ปีมะโรง นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการงานคือ ปีมะเสง และนักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการเงินคือ ปีมะเมีย เอาละค่ะเราก็ได้อัปเดตกันไปแล้วนะคะว่านักกษัตริย์ไหนมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินความรัก
ก็มันเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่า

แต่ว่าคือคือเขามีพื้นฐานดวงละกัน
ที่แบบว่ามีเกณฑ์จะอกหักซ้ำซากตลอด

โดยในภาพรวมสามเดือนนี้ด้วยนะครับ
ก็จะมีอยู่สองปีที่ผมวิเคราะห์ไว้โอ้
ตั้งสองปีมาทำไมตั้งเยอะแยะ
อันอื่นแล้วมาน้อยใช่ไหม

เมื่อกี้ไงเธอปีขาลพี่หมอโจ้เขาบอกไปแล้วว่า

อีกหนึ่งปีนะครับผมก็วิเคราะห์แล้ว
ก็มีเกณฑ์ที่จะอกหักซ้ำซากนะครับ

เพศตรงข้ามหรือว่าคนที่เราคบอยู่เนี่ย

แต่ให้ระมัดระวังเพิ่มเติมเป็นพิเศษสำหรับปีกุล
เรื่องความรักมันไม่เข้าใครออกใคร
อันดับแรกคุณผู้ชมทุกเรื่องเลย
เวลามีปัญหาอย่าเพิ่งมองโทษคนอื่น

เพราะบางคนทุกคนแหละเวลามีปัญหา
ต้องมองตัวเองถูกไว้ก่อนมองหาข้อดีของตัวเองโดยที่ปิดหูปิดตาไม่ฟังคนอื่น
เปิดใจมองตัวเองว่าผิดยังไงแล้วก็แก้
อย่างที่สองถามตัวเองนะครับว่าเสมอต้นเสมอปลายหรือยัง
สำคัญมาก แรกๆโอ้โหคุณโปรโมชั่นเต็มที่เลย
สำคัญมากเรื่องนี้ นานเข้าโปรโมชั่นเริ่มหาย

คือเราจะบอกเลยใครจะคบเราเราบอกว่าถ้าอะไรที่ไม่ใช่ตัวเธอ
เธออย่าทำกับฉันแต่แรกเพราะว่าไม่งั้นฉันจะยึดอันนี้เลยว่าเนี่ย
เธอทำให้ฉันได้ทำไมต่อไปเธอทำไม่ได้

อย่าคิดมากเลยค่ะเป็นแฟนกันเป็นเรื่องสมมุตินะคะเดี๋ยวก็ตายกันแล้วค่ะ

จบดูโหดยังไงก็ไม่รู้ โอเค
โอเคในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอโจ้มากๆเลยนะคะ
ที่มาอัปเดตดวงของเรานะคะตั้งแต่ต้นสัปดาห์แบบนี้เลย

คุณผู้ชมที่ดูไม่ทันนะคะ อยากจะอัปเดตดวงเพิ่มเติม อยากไปอ่านเพิ่มเติมยังไงก็เข้ามาได้ที่เว็บไซต์ของไทยรัฐทีวี หรือไม่ก็ Facebook Fanpage แม่บ้านประจันบานนะคะ
แต่ว่าแม่บ้านประจันบานยังไม่จบแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าช่วงหน้าเรายังอยู่ด้วยกันนะคะ
เราจะมากระโดดออกกำลังกายกันค่ะ
แต่ว่าไอ้การกระโดดนี่มันออกกำลังกายยังไง มันไม่ได้แค่สนุกแค่เหนื่อยอย่างเดียวหรือมัน fit and firm ได้แค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันค่ะ